ทนายตั้มแถลงแชทแซ่บ

เห็นทุกอย่างรู้ถึงไซส์
แต่บอกไม่ได้

ออกมาพูดถึงกรณีของนายกอ
ผู้ชายคนหนึ่งที่มาขอความช่วยเหลือมาปรึกษาทนายตั้ม
ว่าเมียผมมีชู้และชู้ของเมียผมเป็นถึงระดับอดีตรองนายยกรัฐมนตรี
ที่ใครก็รู้จัก
หลังจากนั้นทนายตั้มก็เริ่มรวบรวมข้อมูลมาตลอด

คุณผู้ชมฮะเชื่อไหมฮะพอโพสต์กันออกมาไม่ว่าจะเป็นแชท
ที่นายกอเนี่ยไปเอาจากโทรศัพท์ของเมียที่มีชู้กับอดีตรองนายกเนี่ย
เอามาเปิดเผยว่าเขาคุยกันแบบไหนอย่างไรรักกันมากขนาดไหนอะไรเนี่ยนะฮะ
เรียกกันแบบจ่าเมียจ่าผัวอะไรแบบนี้นะ
ครับคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่ามีคนเข้าไปคอมเมนต์แบบมีอรรถรสสุด
ดๆจนทนายตั้มต้องบอกว่าเพลาๆกันหน่อยนะครับ เอฟ ซี
อ่าแล้วหลังจากนั้นทนายตั้มก็บอกโอ้โหเรื่องนี้นะเด็ดมากพริกร้อยยี่สิบเมตรเห็นยันปิกาจู
รู้ไซส์แต่ก็บอกไม่ได้บางคนเขาบอกโอ้โหเห็นปิกาจูแล้วตกใจมาก
อืม ค่ะ นี่อะไรประมาณนี้นะครับ
ท้ายที่สุดนะทนายตั้มนัดแถลงเมื่อเช้านี้
คุณผู้ชมฮะเมื่อเช้านี้ทนายตั้มออกมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน
ระบุเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่นายกอผู้เสียหายได้เข้ามาปรึกษากับทนายตั้ม นะครับอืม
กรณีของภรรยาที่ไปมีชู้กับอดีตรองนายกรัฐมนตรี
แล้วคนก็เลยไปเดาว่าเอ๊ะรองนายกคือสมัยไหนนะโยงไปถึงสมัยอดีตคุณยิ่งลักษณ์อะค่ะ
ใช่นะครับทนายตั้มออกมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเมื่อเช้านี้นะฮะ
บอกว่าทางคุณกอก็ยังไม่ประสงค์จะเปิดเผยตัวนะ
แต่เรื่องราวมันเกิดขึ้นช่วงเดือนตุลาคมหกห้า
คุณกรเริ่มสงสัยในพฤติกรรมของภรรยาที่ทำงานที่โรงแรมห้าดาวแห่งหนึ่ง
ว่ามีพิรุษมีท่าทีที่เปลี่ยนไป
ไปเจอแชทและภาพโป๊เปลือยที่ภรรยาตัวเองถ่ายคู่กับชายคนอื่น
ช็อกก็คือคนที่ภรรยาตัวเองไปมีอะไรด้วยเป็นถึงอดีตรองนายยกรัฐมนตรี
จนกระทั่งจากตุลาถึงธันวาคมหกห้า
คุณกอก็เลยมาปรึกษาทนายตั้มเพื่อฟ้องหย่าและขอหย่ากับภรรยาแล้วแต่ไม่ยอม
ทนายตั้มให้คำปรึกษาไปว่าเคสนี้ไม่ใช่คดีอาญาแต่เป็นคดีแพ่ง
สามารถฟ้องเรื่องชู้สาวเรียกค่าทดแทนได้
ทีนี้ครับก็มีการตกลงว่าจ้างทนายเพื่อฟ้องหย่าและเรียกค่าเสียหาย
ซึ่งทนายตั้มได้ยื่นฟ้องไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปี หกห้า
ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางศาลเนี่ยนัดครั้งแรก ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกหก นะครับ
นายตั้มบอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยชื่ออดีตรองนายยกรัฐมนตรีนี้ได้
เพราะเลี่ยงการโดนฟ้องแต่ใบ้คุณ ใบ้ เพิ่มให้แคบลงอะ ใบ้แบบนี้ฟังเอาเองเลยว่า ทนายตั้ม ใบ้ว่ายังไงครับ ใบ้ให้แคบ ลงอีกเหรอ อะอะอะ อะ ดีค่ะ

อย่างแรกเลยเขาเป็นรองนายกรัฐมนตรีอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
ข้อที่สองนะครับเขาเกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทยนะครับ
แต่เกี่ยวข้องยังไงเนี่ย ต้องไปทำการบ้านกันมาบ้างนะครับไม่ให้ผมเหนื่อยอยู่คนเดียวนะครับ
เกี่ยวข้องในที่นี้ผมต้องบอกแบบกว้างนะครับว่าเกี่ยวข้องคือเคยเดินผ่านกระทรวงมหาดไทย
หรือเคยทำงานที่นั่นหรือเคยบริหารหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับต้องเดากันนะครับ
ข้อที่สามนะครับอันแรกเนี่ยเป็นรองนายกข้อที่สองเนี่ยเกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ข้อที่สามเนี่ยคนคนนี้นะครับชอบตีกอล์ฟแต่ว่าไม่ชอบสนามกอล์ฟอัลพายมีใครออกปฏิเสธเราบ้างครับ
พี่ผู้สาวบอกผมหน่อย มีมีใครนะบ้างนะ แล้วมีใครอีกอะครับ

ก็ทั้งเกี่ยวข้องกับ

แต่ไม่ชอบสนามกอล์ฟอาภาย

เพราะอะไรสนามกอล์ฟอภัยมันเป็นคดีความขึ้นมา
และทำให้มีคนที่เดือดร้อน
คุณผู้ชมนี่คือคำใบ้ของทนายสิทธา

ถ้าเกิดคนที่ตามข่าวคือจะพอเดาได้แล้วก็รู้เลย ครับอะแล้ว
นายตั้มบอกว่าส่วนบุคคลนี้จะเคยมีพฤติกรรมลักษณะชู้สาว
บุคคลอื่นหรือไม่ก็คงไม่สามารถตอบได้
แต่กับลูกความตัวเองถือว่ามีหลักฐานชัดเจน
ดังนั้นการที่บุคคลที่รู้ตัวเองอยู่แล้วออกมาปฏิเสธ
ถือว่าไม่มีความรับผิดชอบนะครับ
ทนายสิทธายังยืนยันว่าบุคคลนี้ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเพื่อ
พักหนึ่ง มานานกว่า ห้า ปีแล้ว
ดังนั้นเหตุที่เกิดขึ้นจึงไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง
แต่ถือเป็นคดีความส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
แล้วทนายตั้มบอกแบบนี้
บอกว่าที่ผู้เสียหายก็คือคุณกไก่เนี่ย

ตอนแรกไม่ได้คิดจะเป็นข่าวนะ
แต่คุณกไก่ถูกระรานข่มเหง

เมื่อคุณกอไก่รู้ ว่าภรรยาเนี่ยมีอะไรสัมพันธ์เชิงลึก เออ
กับอดีตรองนายยกรัฐมนตรี
ก็เลยมีการตกลงคุยกัน

ทางฝ่ายอดีตรองนายกก็รู้แล้วว่าคุณกไก่รู้
ทางฝ่ายภรรยาก็ยังไม่อยากเลิกกับคุณกอไก่
ก็เลยมาคุยกันแต่ปรากฏวันที่มีการนัดหมายคุยกัน
มีชายชะกันมาด้วยหลายคน
แล้วคุณกไก่ก็เลยรู้สึกว่าเขาถูกข่มครู

ก็เลยเอาเรื่องนี้มาปรึกษากับทนายตั้ม
คือเขาบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าผมเป็นอะไรไป
ให้รู้เอาไว้เลยว่าเคสนี้แหละเรื่องนี้แหละ

คนนี้คนเดียวเขาบอกแบบนี้นะครับ
และอยากให้เป็นอุทาหรณ์ให้คนทั่วไปได้รับทราบว่า

นายตั้มยังยืนยันว่าการที่ออกมาพูดเรื่องนี้

เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วประโยคนี้นะครับ
สำหรับตัวอดีตรองนายกก็ทราบดี

ซึ่งหลักฐานมีอยู่ในสำนวนคดีทั้งหมดแล้ว
ยืนยันว่าหลักฐานชัดเจนนะครับ
ขณะที่ก่อนหน้านี้ทนายตั้มเคยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อ
ว่ามีหลักฐานเป็นภาพเด็ดแต่เอาลงเพจไม่ได้
ก็อย่างที่บอกไปเห็นยันปีกาจู
รู้ยันไซส์แต่ใบ้ไม่ได้

คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่เลยนะ

แทรกในช่วงที่การเมืองกำลังร้อนแรง
อยู่ในช่วงนี้พอดิบพอดีเลยนะครับ

คุณผู้ชมก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแล้วเนี่ย

ในเฟซบุ๊คของทนายตั้มสิ